ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมครับคนร้ายมากันสามคนมารถกระบะ
หวังจะมาตัดสายไฟแล้วก็อลูมิเนียมในอาคาร
ปรากฏว่าเจ้าของนี่ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ

มาปั๊บคราวนี้คุณผู้ชมครับมีการต่อสู้ขัดขืนกันด้วย
นายดารากรปาธานอายุห้าสิบหกปีเจ้าของเขียงวัวนะครับ
ชาวบ้านน้ำคำน้อยตะบนสะครูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
มาแจ้งความกับตำรวจสพสุวรรณภูมิ
บอกมีคนร้ายเข้าไปตัดอลูมิเนียมและสายไฟในอาคารพาณิชย์หกคูหา

มีการต่อสู้กับคนร้ายด้วยนะแล้วคนร้ายหนีไปทิ้งรถที่ขับมานะครับ

ไปดูด้านหลังของอาคารนี้ที่เขาเดินกันมา
จอดติดลมอยู่นี่นี่นี่คันนี้ฮะนะครับ
คือกระจกทุกบานแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยถูกทุบแตก
กระบะท้ายเนี่ยพบชิ้นส่วนอลูมิเนียมแล้วก็สายไฟฟ้า
ไปดูโดยรอบนะครับพบปืนพลาสติกครับ
มีมีดปลายแหลมด้วยตกอยู่ที่พื้นย่า
แล้วก็ยังเจอหมวกแก๊ปมีรอยเลือดด้วยนะ
แล้วก็แท่งเหล็กดิ้วนะที่เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันตัว
เขาขับรถไปส่งเนื้อที่ตลาดสดขากลับมีสัญญาณแจ้งเตือนจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่อาคารมาที่โทรศัพท์มือถือของเขา
พอเปิดดูปั๊บก็เห็นแสงไฟจากรถยนต์ขับรถเข้ามาจอดที่ด้านหลังของอาคาร
ก็รีบขับรถไปจอดที่หน้าอาคารแล้วก็เดินอ้อไปด้านหลัง
เจอคนร้ายครับคุณผู้ชมสามคนเดินออกมาตะโกนบอกให้หยุด
หยุดแล้วก็หมอบนะครับแต่ทั้งสามคนปรีเข้ามาหาเขานะครับ
ก็เลยหยิบปืนขนาดจุดสามแปดที่พกติดตัวมายิงขู่ขึ้นฟ้า
คนร้ายวิ่งฝ่าความมืดหนีไปครับแต่อีกคนจะวิ่งไปขับรถ
ระหว่างที่เขาขับถอยออกมาจะหนีมันติดลมครับคุณผู้ชม
เขาก็เลยบอกให้คนขับรถลงมานะครับแต่เขาก็ไม่ยอมลง
ก็เลยใช้คอนกรีตทุบกระจกรถพอคนร้ายออกมาเสร็จปั๊บ
ก็เกิดการต่อสู้กันจนคนร้ายได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีไป
เขาโมโหครับเอาปืนเนี่ยนะครับที่พกมายิงระบายความแค้นไปที่รถ
แล้วเอามีดปลายแหลมของคนร้ายที่ตกอยู่เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
ไปกรีดยางรถยนต์ซะคือป้องกันไม่ให้คนร้ายเนี่ยย้อนกลับมาเอารถไง
ต่อมาครับตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่บ้านน้ำคำน้อยตะบนสะครู
ว่ามีคนร้ายนะครับถูกทำร้ายมาขอความช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
เพราะว่าเสียเลือดมากตำรวจได้ตามไปตรวจสอบพบนายพัฒระดันัย
สัมปันโนอายุสามสิบปีคุณผู้ชมเบื้องต้นภัทรดนัยให้การภาคเศษ
ระบุว่าเขาขับรถมากับเพื่อนสองคนนะครับที่รออยู่บริเวณดังกล่าว
ชื่อนายบอยกับนายบอมนะครับไม่ทราบชื่อจริงนะแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อ
ในคำให้การและจะติดตามตัวในบอมในบอยเนี่ยมาให้ปากคำต่อไป
คุณผู้ชมครับสำหรับอาคารพาณิชย์หลังนี้
คุณดารากรบอกว่าโอ้โหผมโดนครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะ
ที่คนร้ายเข้ามาขโมยของเขาหมดแล้วครับดูนะฮะสายไฟมันลอกไปหมดแล้ว